ทั้งนักวิชาการคุณสุภาพแล้วก็คุณผู้ชม

ณขณะนี้เองภาพรวมนั้นบอกอะไรเราบ้าง
คุณผู้ชมครับด้านหน้าของผมตอนนี้นะครับกำลังจะปรากฏ
นี่คือการจำลองสิ่งสำคัญที่จะเป็นข้อมูลชุดประวัติศาสตร์
อีกหนึ่งชุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ

แรกนี้ก็คือการเปรียบเทียบจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือแท่งสีน้ำเงิน
กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือแท่งสีเหลืองนะครับ
จำนวนประชากรเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติก็ขยับเพิ่มขึ้นมาด้วย
บวกขึ้นมา ห้า ล้านกว่าๆนะครับ
จากปี ห้าสิบ เนี่ยมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง สี่สิบห้า ล้านกว่าคน
แล้วปี ห้าเก้า นี้ ห้าสิบจุดห้า ล้านคนครับ

ว่าจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนออกเสียงนอกเขตจังหวัดนะคะ

จำนวนหน่วยออกเสียง เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า หน่วยนะคะ
ทีนี้อยากรู้ว่า สำหรับปีนี้ในปี สองพันห้า อืม
คนไปใช้สิทธิ์กันมากน้อยขนาดไหน
ไปดูตัวเลขชุดข้อมูลต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรียงกันดูก่อนนะคะจำนวนจังหวัดที่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากที่สุด ห้า อันดับแรก กรุงเทพแน่นอนอย่างที่บอกไป
ตั้งแต่ต้นกว่า สี่ล้านสี่แสนคนนะคะแล้วก็ไล่เรียงไป
นครราชศรีมา สองล้านห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน
ขอนแก่นอันดับสามค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน
อุบลราชธานีอันดับสี่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบ คนนะคะ
อันดับห้าเชียงใหม่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ คน
อันดับจังหวัดที่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติมากที่สุด
คราวนี้มาดูกันนะครับคุณผู้ชมนี่คือณปัจจุบันเนี่ย
ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเห็นได้ณขณะนี้เลยนะครับบริเวณด้านล่างของเรานี้
ตอนนี้นับไปแล้ว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เศษๆนะครับ
คำถามแรกก็คือรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ตัวเลขที่ปรากฏก็คือตอนนี้นะครับขยับไปแล้ว
รับเนี่ยสิบเอ็ด ล้านกว่าๆนะครับแล้วก็ไม่รับอีกประมาณหกล้านเจ็ดแสนกว่าคะแนนเสียงด้วยกัน
ในขณะที่ฝั่งคำถามพ่วงเองเนี่ยรับคำถามนี้
รับแนวคิดนี้อยู่ที่ สิบ ล้านกว่า
ในขณะที่ไม่รับอยู่ที่ เจ็ด ล้านกว่า
นะครับนี่คือคะแนนดิบอีกสักครู่หนึ่งจะมีการพลิกคะแนนค่ะ
เป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วย
นี่นับไปก็ สี่สิบสามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะทีนี้เนี่ยต้องมาลุ้นกัน
แต่ตัวเลขดูเหมือนว่าจะห่างกันในส่วนของเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ร่างรัฐธรรมนูลแต่ตัวเลขคำถามพ่วงเนี่ยมันก็ห่างกัน